สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้โซเชียลมีเดียถกกันเยอะเลยนะคะเป็นความกังวล กลัวด้วยก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะโรยกันมาตั้งแต่เด็ก
โตแล้วยังโรยเลยนะคะแล้วจุดที่โรยเนี่ยมันเป็นจุดเดียวกับที่เป็นข่าวที่ต่างประเทศด้วยคำถามก็คือว่าแล้วตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้มีความเสี่ยงไหมยังใช้ต่อได้หรือเปล่าโรยต่อไปได้ไหมวันนี้ทุกคำถามนะคะไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงผู้ชายเด็กหญิงเด็กชายท่อตรงไหนช่องตรงไหนหลืบไหนบ้างที่น่ากลัวสำหรับการใช้
เป็นผงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสำหรับทำความเข้าใจตรงกัน เราก็เรียกว่า talc หรือ talcum powder ได้ทั้งคู่ครับ
ค่ะคือไม่ได้มีการผสมอะไร
หรือทำปฏิกิริยาเคมีอะไรที่ทำให้แตกต่างไป
แค่ลักษณะคือเป็นก้อนใหญ่เหมือนกับเป็นตัวแร่
ใช่ไหมคะแล้วก็เอามาบดจนเป็นผงแป้ง
ครับ อันเดียวกันครับ คือตัวเดียวกันนั่นแหละ ค่ะ ทีนี้ไอ้ก้อนใหญ่ ๆ ที่เราเห็น
วันนี้เขาก็แชร์กันเนี่ยนะคะอันนั้นคือเป็นแร่เท้าถูกไหมคะ ครับ
เวลาทำเหมืองทำเหมืองมาเนี่ยก็เป็นก้อนใหญ่ใหญ่ใช่ครับ
เสร็จแล้วก้อนนั้นน่ะเหรอคะที่เอามาบดเป็นแป้งทาตัว

แค่บดให้มันมีขนาดเล็กลงเล็กลงนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วโครงสร้างมันก็ประกอบด้วยเล็ก
แต่ว่ามันมันสะสมเกาะตัวเป็นก้อนเฉยนะครับ
มันก็เป็นธรรมดาบทแป๊บเดียวมันก็กระจายเป็นชิ้นเล็กมอง

ต้องใช้กล้องกล้องส่องดูขยายสักพันเท่าก็จะเห็นครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเท้าหรือ ทัลคัมพาวเดอร์ก็แล้ว
แต่ทับศัพท์ฝรั่งทั้งสองตัวเนี่ยก็คือก็คือแป้งเนี่ยแหละ
เนื้อแป้ง ผงแป้งที่เราใช้นี่แหละใช่ไหมคะ
อย่างที่เราเห็นข้างในนั้นคือก่อนที่จะเอามาผ่านกระบวนการทำให้เป็นผง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ไหมคะ แต่พอมาบดเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นผงแป้ง
ซึ่งอยู่ในกระป๋องอยู่ใน ขวดอยู่ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะในภาชนะต่าง
อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นอยู่ที่รายการเราก็เหมือนกัน
ก็คือผงแป้งธรรมดานี้แหละใช่ไหมคะลักษณะแบบนี้เลย
ที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยคือบทจากก้อนนั้นมาสู่ก้อนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายถึง ตัวที่อยู่ในผงนี้
แต่คือตัวนี้เลย อ่าเพราะฉะนั้นที่ฉันก็เรียกสับไปสับมานะคะ ตัวนี้เลยครับ
ซึ่งนี่เริ่มกลัวแล้วเหมือนกันนะคะมันเป็นข่าวตลอดทั้งวัน
อธิบดีคะ เริ่มต้นก่อนเลยว่าข่าวที่ออกมาจากสหรัฐอเมริกา
เป็นข่าวที่ใหม่ไหมสำหรับวงการการแพทย์
เป็นข่าวที่ใหม่ เพราะว่าเป็นการที่ศาลตัดสิน ว่าควรจะเตือนให้ประชาชนทราบ
แล้วบริษัทผู้ผลิตไม่เตือนนะครับ ศาลก็เลยพิพากษาลงโทษ
ลงโทษเพราะว่าไม่เตือนประชาชนทั้งทั้งที่ความรู้ ในทั่วโลกรู้กันว่า
ตัวแป้งนี่นะครับมันมีโอกาสมีโอกาสนะไม่ใช่สาเหตุ
มีโอกาสทำให้เป็นมะเร็งรังไข่สำหรับผู้หญิง
ถ้าเกิดว่าไปใช้ในจุดซ่อนเร้นอยู่บ่อยๆ เขาอยากจะให้เตือนแต่ว่าก็ไม่ยอมเตือนสักที
ก็เลยลงโทษครับ ที่โดนเนี่ยโดนว่าไม่เตือน ไม่เตือนครับ
เอาใหม่นะคะ ความเป็นไปได้เนี่ยคือผงแป้งที่ว่านี้ก่อให้เกิดมะเร็งรังไข่ไหมคะ
เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ศูนย์วิจัยมะเร็งขององค์การอนามัยโลกนะครับ
ทำการรวบรวมความรู้ทั่วโลกเกี่ยวกับมะเร็ง แล้วในกรณีนี้เนี่ย
เขาสรุปความว่ามีโอกาสจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งรังไข่ได้
ถ้าเกิดว่าใช้ในจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงบ่อยๆ เป็นเวลานาน ค่ะ
ก็เขาสรุปแค่นั้นครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นสาเหตุแน่นอน
เหมือนบุหรี่ที่เป็นมะเร็งในปอดแบบนั้นไม่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นที่โดนคือโดนว่าไม่เตือน
จริงแล้วมันเป็นสินค้าที่อาจจะเป็นอันตราย
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการยุติธรรมกับประชาชนก็ควรจะเตือนว่าอาจจะเป็นอันตราย
ซึ่ง ถ้าดิฉันถามแบบผู้บริโภคเลยนะคะก็ในเมื่อมันมีโอกาส ทำไมให้ใช้อะคะ

คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมีโอกาสแต่โอกาสมันน้อยมากนะครับ
เช่นไส้กรอกมีโอกาสจะทำให้เป็นมะเร็งในตับนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกินไส้กรอก เพราะว่าโอกาสมันน้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงแค่เตือนนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสาเหตุแน่เขาห้ามอยู่แล้ว นะครับ
มีหลายอย่างในในที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย
บางอย่างมันอยู่ในกลุ่มเป็นสาเหตุนะครับ
บางอย่างมันอยู่ในในในลักษณะที่เรียกว่าอาจจะเท่านั้นเอง
ถ้าอาจจะเนี่ยก็เตือนว่าใช้ในกรณีนี้อาจจะเป็นอันตราย
เช่นแม้กระทั่งสำหรับเด็กถ้าเกิดว่าไปโรยให้เด็ก
เด็กเข้าปอดก็อาจจะเป็นอันตรายต่อปอด
ก็ต้องเตือนว่าอย่าไปโรยตัวเด็ก
อย่าให้เด็กหายใจเข้าไปแบบนี้ก็เหมือนกัน
เขาก็อยากจะให้เตือนว่าอาจจะเป็นมะเร็งรังไข่ได้
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปใช้ในจุดซ่อนเว้นของผู้หญิง
ค่ะคุณหมอถ้าเวลาเราพูดถึงแป้งเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเข้าใจกันว่าแป้งเด็ก
หรือไม่ได้บอกว่าเป็นแป้งเด็กผู้ใหญ่ใช้ก็แล้วแต่เนี่ย
ยังไงก็จะมีส่วนประกอบของ ทัลคัมพาวเดอร์

ก็คือไอ้ผงที่เราหยิบจับสัมผัสได้นี่แหละใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเป็นลักษณะแป้งฝุ่นเนี่ย

เกี่ยวไหมคะว่า เด็กถ้าไม่ได้ใช้แป้งเด็ก จะเสี่ยงกว่า

ถ้าเด็กนะครับไม่ได้ใช้แป้งซึ่งก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปรบกวนอะไรในเด็กนะครับ
แต่ที่เขาห้ามไม่ให้เด็กไม่ไม่ให้โรยเด็กก็เพราะว่ามันจะหายใจเข้าไปในปอดนะครับ
ฝุ่นฝุ่นเข้าไปฝุ่นเข้าไป

แล้วมันไปอุดทางเดินหายใจทำให้ปอดอักเสบ
คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าเด็กต้องใช้แป้งเด็กคือเด็กใช้แป้งที่ไม่ได้บอกว่าเป็นแป้งเด็กใช้แป้งผู้ใหญ่เนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นแป้งเด็กหรือแป้งผู้ใหญ่ถูกไหมคะ

ทีนี้เด็กค่ะโดยเฉพาะลูกหลานเราคนไทยนะคะโอ้โหพออาบน้ำเสร็จนะคะเอานอนหงายเช็ดตัวเช็ดตัวโอ้ใส่กันใหญ่เลยนะแล้วก็ถูถูถูถูเนี่ยนะคะคืออันนี้เขาเตือนไม่ให้ทำมานานแล้วใช่ไหม

เพราะว่าจะเข้าปากเข้าจมูกไม่ว่าจะเป็นการสูดเข้าไปหรือว่าเข้าทางปากเข้าไป

เข้าไปแล้วมันจะไปอุดทางเดินหายใจ ทำให้เกิดอาการปอดอักเสบ นะครับ แล้วปอดอักเสบ มันเด็กเนี่ยบางทีปอดอักเสบก็เสียชีวิตได้นะครับ ค่ะ
เพราะเด็กเล็กเนี่ย ระบบปฏิกิริยาอัตโนมัติในการไอจามออกมาขับเสมหะออกมานี่ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เพราะฉะนั้นเขาห้ามไม่ให้ทำอย่างนั้นกับเด็ก

คือถ้าเข้าปากไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันจามเข้าไปในปอดถึงมีปัญหา ถ้าเข้าไปใน ปากนะครับ มันก็เข้าไปที่กระเพาะเข้าไปที่ลำไส้แล้วก็ถ่ายออกมาก็ไม่มีอะไร

แต่ว่าถ้าถ้าเข้าไปทางเดินหายใจคือมันไปมันไปกระจุกอยู่ที่ปอด

เขาเตือนว่าให้ใช้กับเด็กในลักษณะแบบนี้เพราะว่ามันจะฟุ้งเข้าไปใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้ต้องการเตือนว่าอย่าใช้กับเด็ก เพราะว่ามันจะสะสมไปจนโตแล้วเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ

ไม่ครับไม่ครับเขากลัวว่า เหตุเกิด ในวันสองวันนั้นแหละครับ
คือแป้งเข้าไปอุดทางเดินหายใจเลยครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมะเร็ง
สมัยก่อนนะครับกังวลว่ามันมีแร่ใยหินไอ้นั่นจะเป็นมะเร็งในปอด
แต่ตอนนี้แป้งสมัยใหม่ก็ไม่มีแร่ใยหินแล้ว
คือแร่ใยหินเนี่ยไม่เหมือนกับทัลคัมพาวเดอร์คือมีไม่ได้ถูกไหมคะ

ห้ามมีอ่าห้ามมีเพราะฉะนั้นตัดเรื่องนั้นทิ้งนะคะ

แต่ตอนนี้ห้ามแล้วนะคะเราถึงคุยปัจจุบัน
ทีนี้เด็กค่ะนอกเหนือจากกลัวฟุ้งเข้าไปไม่ว่าจะเป็นทางปากทางจมูก
ห้ามโรยห้ามโรยตรงสดือด้วยเหรอคะ?

คือถ้าเกิดเข้าไปในทางสดือนี่นะครับมันก็ยังเป็นแผลเปิดอยู่นะครับ
เดี๋ยวกลัวว่ามันจะเข้าไปแล้วก็เดินทางเข้าไปแล้วก็ไปสะสมอยู่ในร่างกาย
คือสะดือมันยังไม่ปิดดีนะครับยังไม่ปิดดีมันอันตราย
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเตือนว่าจะสะสมจนโตเป็นมะเร็งไม่ใช่เหมือนกัน

ทีนี้ค่ะ เด็ก และถึงวัยรุ่นและถึงโต ซึ่งตอนนี้กังวลกันมากนะคะว่าโรยกันมาตั้งแต่เด็กในจุดอับชื้นจุดซ่อนเร้น
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายข้างหน้าหรือข้างหลังนะคะ
เอาความเป็นเด็กก่อนความเป็นเด็กเตือนไหมคุณหมอว่าอย่า โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงอย่าโรยตรงจุดซ่อนเร้น
เพราะมีโอกาสสะสมไปจนโตแล้วเนี่ยกลายเป็นเหมือนที่ฝรั่งเขาโดนกันคืออาจจะกลายเป็นมะเร็งรังไข่

ขอให้เป็นผู้หญิงครับไม่ว่าเด็กหรือว่าเป็นวัยรุ่นหรือผู้สูงอายุ ขอให้เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ไม่ควรจะใช้แป้งไปโรยใน จุด ซ่อนเร้นเหล่านั้นจุด ซ่อนเร้น
เพราะว่ามันมีโครงสร้างร่างกายเหมือนกันและมันสะสมเก็บได้เหมือนกัน

เน้นผู้หญิงครับ เพราะว่าคำเตือนองค์การอนามัยโลกเจาะจงไปที่รังไข่มะเร็งรังไข่ของผู้หญิง
คือประเภทนี้เลยจุดนี้เลยที่องค์การอนามัยโลกเตือน

เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องของผู้หญิงยาวเอาผู้ชายก่อนเพราะผู้ชายโวยวายกันเยอะเรื่องนี้
เด็กผู้ชายค่ะโดนโรยแต่เด็กโตมาก็โรยค่ะ
คุณหมอแป้งเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาว
ผงแป้งเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีอื่น
และไม่ว่าจะธรรมดาหรือเป็นแป้งเย็น
ถ้าผู้ชายใช้ไม่ว่าจะใช้ตั้งแต่เด็ก หรือใช้ตอนโตก็แล้วแต่
โรยเนี่ยมีโอกาสสะสมเข้าไปในจุดใดของร่างกายเขา
แล้วจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ไหมคะ?
ไม่มีรายงานเหล่านี้ในองค์การอนามัยโลกเลยนะครับ
องค์การอนามัยโลกก็พยายามหา สาเหตุของการเป็นมะเร็งอยู่ตลอดเวลานะครับ
แต่ว่าไม่มีรายงานแสดงว่าไม่มีโอกาสตามจริงแล้วมันก็เข้าไปสู่ร่างกายของผู้ชายได้
แต่ว่า โดยมากปกติมันก็จะขับออกมา มันจะขับออกมาได้ง่ายนะครับ
แล้ว ในร่างกายผู้ชายไม่มีส่วนซ่อนเร้นอะไรที่ลึกซึ้งที่มีของแปลกปลอมจะไปสะสมอยู่ได้นานๆ
แต่ว่าในข้อมูลจากจากการวิจัยก็ยืนยันแบบเดียวกันว่า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผู้ชายครับ
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวเนี่ยนะคะที่ฉันขอถามลึกซึ้งเข้าไปอีกหน่อยนึง
ผู้ชายเนี่ยเขาจะมี ที่อวัยวะเพศเขาเนี่ยนะคะคือทางเข้าทางออกไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการขับถ่าย
หรือว่าการสืบพันธุ์ก็แล้วแต่ทางเข้าทางออกของของเหลวเนี่ยจะมีจะมีใช้ใช้ท่อเดียวถูกไหมคะ ใช่ครับ
ซึ่งต่อให้แป้งถูกโรยแล้วเข้าไปทางท่อนั้นเนี่ยไม่ถือว่ามีความเสี่ยงว่าจะเข้าไปในอวัยวะที่ลึกกว่านั้นเหรอคะ
เข้าไปก็ไปไม่ได้ไกลนะครับ ทางมันแคบมากนะครับ แล้วก็เข้าไปไม่ได้ลึกนะ ครับ แล้วมันก็มีการใช้งานมีการปัสสาวะอะไรต่ออะไรวันหนึ่งหลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเข้าไปนิดเดียวก็จะถูกขับถ่ายออกมาค่ะ อืม

ของผู้หญิงนี่นะครับอวัยวะของผู้หญิงนี่นะครับมันมีตั้งแต่ช่องคลอดนะครับแล้วเข้าไปก็เป็นมดลูกนะครับจากมดลูกก็ไปที่ปีกมดลูกจากปีกมดลูกก็วิ่งไปที่รังไข่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าไปลึกมากนะครับมันไม่ได้เข้าไปทั้งหมดแต่ว่ามันก็เข้าไปทีนิดทีนิดทีนิดทีนิดเวลาออกมันก็ออกไม่ได้มันมั
เมื่อเมื่อเมื่อใช้ทุกวันทุกวันหลาย ๆ ปีเข้า มันก็คงจะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่สะสมอยู่ที่เอ่อรังไข่ ค่ะ
ของผู้หญิงที่ฉันคุยแบบเอากายภาพเลยเนี่ยนะคะคือของผู้หญิงเนี่ยทางเข้าทางออกของเหลวในจุดซ่อนเร้นเนี่ยเขามีสองทางใช่ไหมคะ
ที่เราพูดถึงคือจาก จากช่องที่ใช้ในการสืบพันธุ์ เพราะมันจะเข้าไปจนกระทั่งถึงลึกที่สุดคือรังไข่ ในขณะที่ทางปัสสาวะเนี่ยไม่ถือเป็นความเสี่ยงของผู้หญิงเลยเหรอคะอาจารย์ ครับครับ
ไม่ไม่ถือครับเพราะว่าถ้าเข้าไปนะครับสักเดี๋ยวก็ปัสสาวะออกมา

คือเข้าไปเดี๋ยวก็ออกมามันไม่มีจุดที่จะเข้าไปสะสมอะไรได้
แต่เนื่องจากช่องเข้าออกของผู้หญิงที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ย คือพอมันเข้าไปโอกาสของสิ่งใดๆที่มันจะออกมามันน้อย

อาจารย์เดี๋ยวนะคะคือถ้าใช้โรยแบบเป็นผงแป้งมัน มันจะพากันเข้าไปได้ลึกถึงอวัยวะอย่างรังไข่เลยเหรอคะ
มันเข้าไปได้จำนวนน้อยหรอกครับ แต่ว่ามันเข้าไปได้เรื่อย
ถ้าใช้ทุกวันมันก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีโอกาสเดินทางเข้าไปบางส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าไปเข้าไปแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เลยถูกเตือน
ผู้หญิงถูกเตือนเพราะว่าจากการวิจัยพบว่ามีความสัมพันธ์กัน
ค่ะทีนี้ค่ะของผู้หญิงเนี่ยนะคะสมมุติผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ใช้ในจุดซ่อนเร้น
เรียนถามแบบตรงไปตรงมาเผอิญว่ามีความสัมพันธ์ทางกายคือมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายซึ่งโรยแป้ง

ผู้หญิงไม่ได้ใช้นะคะไม่ได้ใช้ของตัวเองเลยนะคะผู้ชายโรยแล้วมีความสัมพันธ์ทางเพศกัน
มันจะเป็นตัวพาให้แป้งที่อยู่บนอวัยวะของผู้ชายเนี่ยพาแป้งเข้าสู่อวัยวะของผู้หญิงป่ะคะ
มันพาแป้งเข้าไปได้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับความถี่ ว่าบ่อยขนาดไหน นะครับ อืม
เพราะว่าถ้าทั้งชีวิตเขาไม่ใช้แป้งในลักษณะนั้นนะครับแล้วมีเพศสัมพันธ์แค่นั้นเนี่ยก็คงจะมีปริมาณไม่มากพอที่จะไปก่อเรื่องอะไร
เพราะว่าเวลาเข้าไปไม่ได้หมายความว่าจะเก็บไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเก็บไว้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ
อาจารย์คะเวลาเราพูดถึงแป้งเนี่ยนะคะเรากำลังพูดถึงแป้งซึ่งเราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นแป้งเด็กหรือไม่ได้เรียกว่าแป้งเด็กแต่ว่าเป็นฝุ่นลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้าเป็นคนโตแล้ว อันตรายเหมือนเด็กไหมคะถ้าสมมติสูดเข้าไปหรือหรือเข้าไปทางปากอันตรายเหมือนเตือนเด็กไหมคะ
ไม่เหมือนครับ เพราะว่า อะไรแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเนี่ยร่างกายจะกำจัดมีปฏิกิริยาจะไอจะจามออกมาหมดครับ
คือกระบวนการป้องกันตัวเองจะดีกว่าเด็กใช่ไหมคะ

แป้งฝุ่นแบบนี้นะคะแต่ว่าก่อนจะปะในจุดซ่อนเร้นเอาผสมน้ำซะหน่อยนะคะโดยเฉพาะแป้งเย็นเอาผสมน้ำแล้วก็แบบทำให้มันแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ปะปะปะปะ
อย่างนี้มีผลอะไรไหมคะที่แตกต่างกันว่าทาแบบโปะเป็นฝุ่นเลยเกี่ยวไหมคะ
มันก็ถ้าเข้าไป ใกล้บริเวณนั้นเหมือนกันเนี่ยนะครับ มันสุดท้ายมันก็จะมีลักษณะเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกมันก็คงเปียกอยู่ แล้วก็มันก็แห้งสุดท้ายพอมันแห้งมันก็กลายเป็นผงแล้วมันก็ฟุ้งกระจายได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันเป็นบริเวณที่ห้ามใช้ไม่ควรใช้มากกว่าว่าจะเป็นเปียกหรือแห้ง
ค่ะ ดินสอพองเมื่อสักครู่นี้คุณพีรวัตรกลัว กลัวตอนสงกรานต์ค่ะ ดินสอพองจะเกิดปัญหาเดียวกันไหมคะ

แล้วก็มันเป็นคนละชนิดกันนะครับ
แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ดินสอพองแบบ
ทุกวันเป็นเวลาหลายปีเหมือนเหมือนเหมือนแป้งนะครับเพราะฉะนั้น
แต่มันมีความอันตรายและอาจจะอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนแป้งไหมล่ะ
โอกาสต่ำกว่ามากครับ เพราะว่าความถี่ต่ำกว่ามากเลย
ค่ะเอ่อแป้งธนาคารอะตอนนี้คนใช้กันเยอะค่ะ
แป้งธนาคารที่เขาเรียกกันเนี่ยนะคะเหมือนกันไหมคะอันตรายเหมือนกันไหมคะ
ธนาคาเป็นพืชนะครับพืชต้นธนาคานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่เป็นวัสดุเป็นพืชเนี่ยนะครับมันย่อยสลายได้เองนะครับ
เพราะฉะนั้น มันไม่เป็นอันตรายเหมือนเหมือน สารอนินทรีย์แบบนี้นะครับ
เพราะสารอนินทรีย์จะไม่ย่อยสลาย จะอยู่ในร่างกายเรา ยี่สิบสามสิบ ปีก็จะอยู่เหมือนเดิม
แต่ธนาคารวันเดียวก็สองวันก็ไปแล้วครับ
อาจารย์มี มีระยะเวลาการสะสมที่เข้าข่ายอันตรายพอจะบอกให้เห็นเป็นกรอบได้ไหมคะ
เช่นถ้าคุณใช้ในการโรยอวัยวะเพศเน้นไปผู้หญิงเลยนะคะ
คือผู้หญิงเนี่ยถ้าใช้โรยอวัยวะเพศตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปมีความเสี่ยงที่จะสะสม

ความเสี่ยงยังไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ความเสี่ยงออกมาแค่ว่าอยู่ที่ความถี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่องค์การอนามัยโลกส่งสัญญาณออกมา
ก็แค่ให้คนเนี่ยลดละเลิกพฤติกรรมเช่นนั้นนะครับ
ไม่ต้องกังวลในอดีตที่ผ่านไปคืออย่าใส่เข้าไปอีกแล้วกัน
เท่าที่ฟังคำตอบของท่านอธิบดีมา ดูสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ผู้หญิง นะคะ มะเร็งรังไข่ ขึ้นอยู่กับการสะสมนะคะ
ถ้าที่ฉันถามณวันนี้หลังจากที่เกิดข่าวขึ้น
ถามตรงเลยนะคะว่าดีที่สุดผู้หญิงไม่ควรใช้แป้ง

ไม่ควรใช้นะครับ ไม่ควรใช้แป้งโรยอวัยวะเพศ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่อยากจะใช้แป้งนะครับ มันก็มีแป้งทางเลือก
คือเป็นแป้งที่ทำมาจาก แป้งข้าวเจ้านะครับ ค่ะ
แป้งทาตัวเนี่ยนะครับที่ทำมาจากแป้งข้าวโพด
ซึ่งประเทศไทยก็ทำได้เองแล้วก็ผลิตขายอยู่นะครับ

ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคนที่มีความเปียกชื้นได้ง่าย
แล้วก็มีการเป็นผื่นคันระคายเคืองบ่อย
ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ควรจะใช้แป้งประเภทนั้น
ค่ะคุณผู้ชมคะเราน่าจะใช้เวลาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก
สำหรับข้อสงสัยนะคะส่วนใหญ่จะเห็นเสียงคุณผู้ชายกังวลเยอะนะคะ
แต่ว่าคำเตือนเนี่ยชัดเจนทั้งหมด
คุณผู้ชมถ้าอยากจะย้อนชมได้อีกเข้าไปที่ไทยรัฐได้เลยนะคะ
ที่ยูทูปนะคะเข้าไปดูได้อีกครั้งหนึ่ง

ว่าตกลงแล้วคุณผู้ชมจะกังวลต่อไปไหม

ขอบคุณค่ะ และลากันไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณครับ
อีกสักครู่พบกับทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ